ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดวันนี้
มีผู้ป่วยรายใหม่สิบเอ็ดรายนะคะ
เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักตัวของทางภาครัฐค่ะ
แต่ว่าการผ่อนปลนในระยะที่สามระยะต่อไป
เกิดคำถามเยอะนะคะว่าจะมีการผ่อนปลนอะไรบ้าง
สวบคบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมเป็นการประชุมใหญ่ของสวบคในวันพรุ่งนี้
ให้ฟังความชัดเจนในวันพรุ่งนี้ก็จะชัดเลยนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเป็นผู้แถลงเช่นเคยนะคะ
ผู้ป่วยใหม่ล่าสุดก็คือมีเพิ่มสิบเอ็ดรายทั้งหมดเป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐค่ะแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้ค่ะ
เดินทางมาจากอินเดียหนึ่งรายเป็นผู้หญิงคนไทยอายุสามสิบสองปี
กลับไทย ยี่สิบสอง พฤษภาคมไม่มีอาการป่วยอีกแล้วนะคะที่ไม่มีอาการ
กลุ่มที่สองเดินทางมาจากกาต้าหกรายถึงไทยยี่สิบสองพฤษภาคม
เป็นผู้ชายห้ารายมีอาชีพพนักงานนวดและเป็นผู้หญิงหนึ่งรายมีอาชีพเป็นแม่บ้าน
ในจำนวนนี้ไม่มีอาการป่วยสามราย
กลุ่มที่สามค่ะเดินทางมาจากคูเวทเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยนะคะ
ทำงานที่แคมป์ของบริษัทต่างชาติกลับเข้าประเทศไทยยี่สิบสี่พฤษภาคม
แต่ว่าทั้งหมดนี้ในกลุ่มที่สามมีอาการหมดเลยก็คือป่วยกันทั้งหมดเลย
แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีอาการอีกแล้วนะคะ
แต่ก็ถือว่าทั้งหมดนี้ก็อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐอยู่แล้ว
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะคะ สามพันหกสิบห้า ราย กลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงหกสิบสามรายเท่านั้น
ผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบเจ็ดศพค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของการผ่อนปลนระยะสามค่ะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าระยะสามเนี่ยนะคะคาดว่าที่จะมีการผ่อนปลนเพิ่มเติม
เช่น ร้านค้าในห้างสรรพสินค้า เรื่องของกีฬาโดยเฉพาะการซ้อมของนักกีฬาตัวแทนต่าง
ระยะสามเนี่ยค่ะทุกกิจการและกิจกรรมที่ได้รับการผ่อนปลน
จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไทยชนะทั้งหมดเลยนะคะ

เพราะว่าเป็นกิจการและกิจกรรมที่ถือว่ามีความเสี่ยงในระดับปานกลาง
ที่ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่เสี่ยงสูงด้วยซ้ำ
แต่ว่าทางสบคเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้เว็บไซต์

แต่ในเฟสที่สามเนี่ยกิจกรรมที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงเสี่ยงสูงเนี่ย

จะต้องมีแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ
หรือว่าลงทะเบียนด้วยการเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรก็ได้เนี่ย
จากนี้ไปเขาจะบังคับว่าคุณต้องใช้แอปพลิเคชันแหละเนี่ย
ค่ะเพราะว่าตอนนี้บางที่ก็ยังอนุโลมว่าเป็นการเขียน
จดลงสมุดแค่ชื่อและเบอร์โทรศัพท์
แต่แอปพลิเคชันนี้จะมีการใช้ก็คือหลังจากมีการผ่อนปลนในระยะสามนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ตอบนักข่าวสั้น

ว่าให้รอการประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีได้เข้าสภานะคะ
ไปร่วมประชุมพรกรกู้เงินสามฉบับ
แต่ว่าในส่วนของรัฐสภาเขาจะมีแอปพลิเคชัน
รัฐสภาจริงใจปลอดภัยไร้โควิด

ทุกคนที่เดินทางเข้าออกรัฐสภา
กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลการใช้พื้นที่
แล้วก็เป็นประโยชน์ในการเฝ้าระวังป้องกัน
ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
สสรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดนะคะ
สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
มีคนตั้งคำถามถึงความยุ่งยากของแอปพลิเคชันนี้
รวมถึงการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก

อาจจะต้องวุ่นวายหาบัตรประชาชนหยิบขึ้นมา

เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีการพัฒนาว่าใช้แค่หมายเลขโทรศัพท์
ก็เพื่อความสะดวกสำหรับคนที่ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนี้
เพราะว่าการกรอกข้อมูลต่างผ่านแอปพลิเคชัน
มันก็อาจจะมีขั้นตอนมากขึ้นกว่าเดิมหน่อย
ใช่แต่ก็เพื่อความปลอดภัยนะจริงแล้วอะ

ว่าสถานที่แต่ละที่เนี่ยมีคนเข้ากี่คนมีคนออกกี่คน
เกิดวันไหนพบว่ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วสอบสวนโรคอ๋อเคยไปที่นี่มา

จะได้ย้อนหลังดูได้หมดเลยนะคะ